ปืนผาหน้าไม้ต้องระมัดระวัง
ผู้ชายคนนี้ไม่รู้นึกอะไรครับ
เอาปืนออกมาเช็คแล้วเช็คอีก
เช็ดเช็ดจับจับถูถูลองซ้อมยิง

ลั่นโป้งออกไปแล้วเมียเดินผ่านมาพอดี

ตำรวจสพสาขลาที่สมุทรปราการพร้อมกับกู้ภัยไปตรวจสอบ
มีคนแจ้งว่าบ้านนี้มีคนเจ็บโดนยิง
บ้านหลังนี้อยู่ที่พระสมุทรเจดีครับ
เป็นทาวน์ฮาวส์มีสองชั้นครับมิ้นคุณผู้ชม

อุ้ยโดนยิงเข้าต้นขาเนี่ยฮะ

คนเจ็บเป็นผู้หญิงทราบชื่อคือคุณปิ่นแก้วอายุสามสิบสี่ครับ

มีแผลถูกยิงต้นขาข้างซ้ายทะลุขาขวาหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่เร่งห้ามเลือดแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ในบ้านหลังนั้นยังเจอตัวนายนาวุฒิอายุ สี่สิบเอ็ด

เสื้อไม่ได้ใส่นะฮะตามตัวและมือเนี่ยเปื้อนเลือดครับยืนเท้าเอวอยู่ตรงจุดนี้นี่ฮะแล้วอีกมือหนึ่งจับโทรศัพท์เนี่ย

อาการคล้ายเหมือนยังเมา
ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าดื่มเบียร์มาแล้ว สี่ถึงห้า ขวด

และเจอปืนกึ่งออโตเมติก เก้า มม วางที่โซฟาและแมกกาซีน สอง อันครับ

ปืนกระบอกนี้แหละที่เขาหยิบมาให้เจ้าหน้าที่ดูเนี่ย
นายนาวุฒิอ้างว่าดื่มเบียร์ที่โซฟาแล้วตอนนั้นเอาปืนมาตรวจเช็ค
ลองใส่กระสุนซ้อมโดยไม่รู้ว่ามีกระสุนจริงอยู่ในลำกล้อง
ลองยิงดูลองยิงออกไปจังหวะนั้นเนี่ย
เมียเดินมาพอดีกระสุนก็เลยเจาะเข้าไปที่ต้นขาของเมียจนบาดเจ็บ
นายนาวุฒิยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจยิงและไม่ได้ทะเลาะกับเมียด้วย

ไม่ได้มีเหตุทะเลาะอะไรกันก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ไม่ครับ
ไม่ได้มีเหตุทะเลาะนะเขายืนยันกับตำรวจยกมือไหว้ด้วย
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ
นั่นคือสามีคนเจ็บ พี่สาวคนเจ็บครับคุณพี่นารี รีบไปดูอาการน้องสาวที่โรงพยาบาลเลยบอกว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยน้องสาวอยู่กับสามีเขา
แล้วก็มีลูกอีกสองคนด้วยลูกสาวหนึ่งคนลูกชายอีกหนึ่งคนมีศักดิ์เป็นหลานของป้านารี
ตอนเกิดเหตุเนี่ย หลานโทรมาบอกว่าป้า พ่อกับแม่ทะเลาะกันนะรีบมาหน่อยก็เลยรีบตามไปพอไปถึงปั๊บอ้าวน้องฉันโดนยิงแล้วครับ

อ๋อหนูไม่ได้อยู่บ้านนะ ก็คือถามเด็กเนี่ยเขาก็ผัวเมียทะเลาะกันนั่นแหละพี่

แล้วยังไงไม่รู้ว่าปืนมันลั่นยังไงหนูไม่รู้เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ คนละบ้าน เราอยู่คนละบ้านอยู่แล้วแล้วเราทราบข่าวได้ไงครับ หลานโทร
หลานโทรบอกโทรบอกโทรบอกว่าอะไรพี่ บอกว่าแม่ พ่อแม่ทะเลาะกัน
ข้อมูลตรงนี้นะครับคุณผู้ชมตามทันนะ สามีคนเจ็บบอกว่าไม่ได้ทะเลาะกัน ดื่มแล้วก็ลองเอาปืนมาเช็คแล้วลั่นโป้งออกไปเมียเดินมา ค่ะ อืม
พี่สาวของคนเจ็บบอกว่าหลานเนี่ยซึ่งก็เป็นลูกของคนก่อเหตุแล้วก็ลูกของคนเจ็บบอกว่าพ่อแม่ทะเลาะกันให้รีบมาหน่อย
ทีนี้ทีมข่าวได้ภาพกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานสำคัญครับ บ้านใกล้เคียงกับหลังที่เกิดเรื่อง สิบเอ็ดโมงสิบเก้านาทีดูภาพครับ
ญาติของคนเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ตรงนี้ เพราะว่า ลูกคนเจ็บเขาโทรไปบอกนะบอกว่าพ่อแม่ทะเลาะกันเนี่ยมาถึงแล้วครับ
ญาติเดินเข้าไปในบ้านแล้ว สิบเอ็ดโมงสิบเก้าคือมาถึง สิบเอ็ดโมงยี่สิบสี่ครับทั้งญาติแล้วก็ลูกของคนเจ็บออกมารอรถกู้ภัยที่หน้าบ้าน
พอมาถึงปั๊บเจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือ
คุณนัทปิยชาตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนั้นครับ
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ สามีคนเจ็บนั่งดื่มเบียร์ตั้งแต่
เที่ยงคืนที่ผ่านมานู่น ก่อนเกิดเหตุประมาณ สิบเอ็ด โมง สามีคนเจ็บ
ไปซื้อเบียร์อีกรอบ กลับเข้ามาบ้าน ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันและมีเสียงปืนดังหนึ่งนัด ลูกชายคนเจ็บวิ่งมาหน้าบ้านมาขอความช่วยเหลือบอกว่าแม่โดนยิง เพื่อนบ้านบอกครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยสามีคนเจ็บเคยยิงปืนมาแล้ว สองถึงสาม ครั้งแจ้งตำรวจให้มาจับแล้วด้วยนะแต่ก็ถูกปล่อยตัวออกมา จนทำให้เพื่อนบ้าน
เห็นบอกว่าเขาก็เคยมียิงอยู่บ้าง
จนถึงขั้นตำรวจมาเลยใช่ไหมครับ

นี่มีมีจังหวะที่ลูกของคนเจ็บเนี่ย
เขาออกมามาบอกขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นนะฮะ

เห็นไหมฮะ น้องเสื้อสีฟ้า

เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเคยไปกินดื่มที่บ้านของสามีคนเจ็บแหละ

ยอมรับว่า ผัวเมียนั้น

ไม่ได้สนใจอะไรนะเป็นเรื่องของผัวเมียเขา

จนเกิดเหตุการณ์ลั่นปั้งขึ้นมา

ไม่รู้ว่ากระสุนปืนจะมาถึงบ้านตัวเองเมื่อไหร่

ทั้งล่าสุดและก่อนหน้านั้นบางครั้ง

ฝ่ายชายก็เห็นว่าชอบเอาออกมายิงอยู่
หลาย ๆ ครั้งจนเพื่อนบ้านหวาดกลัว

ก็บอกว่าพ่อแม่ทะเลาะกัน

กับแม่ทะเลาะช่วยมาดูหน่อย

สามีคนเจ็บ แค่ดื่มเบียร์ ค่ะ

ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำนายนาวุฒิอย่างละเอียดนะครับ

การตรวจสอบวงจรปิดทั้งหมดอีกครั้ง